เนื่องกันเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องทัวร์ลงคุณแต้วนัทพรนั่นเองนะครับ
เพราะว่าหลังจากที่เธอได้โพสต์ภาพครอบครัวคือเป็นครอบครัวใหญ่นะครับ
ครอบครัวของคุณแต้วนะคะก็มีการจัดวันเกิดให้กับคุณแม่ไปทานข้าวกันอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ดูแล้วรวมญาติญาติก็ดูจะเยอะอยู่เหมือนกันนะคะ
ก็เลยกลายเป็นดราม่าว่าเอ๊ะแต่ละคนหน้ากากอนามัยก็ไม่ใส่
แล้วมารวมตัวกันเยอะขนาดนี้ได้ยังไง
บันเทิงไทยรัฐติดต่อไปที่ผู้จัดการส่วนตัวของคุณแต้วนะคะ
บอกว่าอยากจะให้ชี้แจงถึงดราม่าที่เกิดขึ้นไหมอยากจะพูดอะไรหรือเปล่า
แต่งานนี้ได้รับคำตอบค่ะว่าไม่สะดวกที่จะให้สัมภาษณ์นะคะ
แต่คนที่ออกมาเคลียร์แทนก็คือพี่สาวของคุณแต้วค่ะ
มีชาวเน็ตไปถามในไอจีของพี่สาวนะพี่เต๋าเนี่ย
บอกว่ารู้ไหมว่ารัฐออกกฎห้ามรวมตัวกันเกินยี่สิบคน
ห้ามจัดงานสังสรรค์แล้วพี่เต๋าพี่สาวของแต้วก็ตอบกลับมาแบบนี้ค่ะ
บอกว่าทราบค่ะแต่อันนี้ก็คือนับดูนะคุณผู้ชมนะ
คนไม่เกินยี่สิบแล้วคือหลายคนเนี่ยพี่เต๋าเขาบอกว่ามีการฉีดวัคซีนแล้ว
แล้วก็คนในครอบครัวเขาก็ตรวจโควิดกันมาเรียบร้อยแล้ว
นี่ไม่ใช่งานปาร์ตี้รวมคนจากต่างที่ต่างทางกันอันนี้คือคนในครอบครัว
เขาเองก็กลัวเหมือนกันพี่เต๋าบอกนะขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วง
คือภาพเนี่ยก็นับอย่างที่บอกไปนับดูแล้วสิบเจ็ดคนคุณผู้ชมนะ
แล้วช่วงเวลาประมาณ สิบเอ็ดโมงที่ผ่านมานี่เองพี่เต๋าเองก็มีการโพสต์เอกสารรับรองการฉีดวัคซีนนะคะ
บอกว่าเขาฉีดมาครบสองโดสแล้วเข็มแรกเนี่ยยี่สิบแปดเมษาและเข็มที่สองเนี่ยล่าสุดวันนี้สดๆร้อนๆเลย
เต๋าเองก็ได้โพสต์ข้อความแซวตัวเองด้วยบอกว่าหมอกลัวเข็มไม่ผิดใช่ไหม
พี่เต๋าเนี่ยเป็นทันตแพทย์ ก็ไปจัดการดูแลตัวเองเรียบร้อยกันแล้วก็เขาก็ชี้แจงกันมาแบบนี้นะคุณผู้ชมเนาะ
ไอจีไปเลยเนาะ ในขณะที่